อันนี้น่าจะง่วงเป็นเหตุครับวูบหลับในปั๊บตื่นมาอีกทีอ้าว
รถไปพุ่งชนบ้านของชาวบ้านแล้วครับ เป็นบ้านของชาวบ้าน เฮ้ยบ้านเลยเหรอ
แล้วจุดที่ไปชนเนี่ยทะลุกำแพงจิ้มเข้าไปเนี่ยนะฮะ
นั่นคือห้องนอนของเด็กอายุเจ็ดเดือน มีเด็กเจ็ดเดือนนอนอยู่ในห้องนั้น เจ็ดเดือน อ้าว
รอดราวปฏิหารและนี่คือภาพหลักฐานวงจรปิดไปดูกันครับ
ภาพวงจรปิดครับให้ดูอีกสักครั้งหนึ่งอะนี่ตอนที่รถมา
เหมือนไม่ได้แตะเบรกเลยนะครับแล้วพุ่งไปชน
ชนเข้าไปที่กำแพงบ้านทะลุเลยฮะอีกมุมหนึ่งครับ
ตอนห้าทุ่มเสร็จ ยี่สิบหกพฤษภาคมตามวันเวลา โอ้โห
ปิดคุณผู้ชมคุณขวัญครับ ตรงจุดนี้มันจะเป็นคล้ายเหมือนกับทางโค้งด้วย
ถนนนี้ลาดยางวิ่งตรงมาแล้วก็เป็นเหมือนทางโค้ง
รถกระบะคันนี้เหมือนจะหลุดโค้งแล้วก็พุ่งไปจิ้มบ้านของชาวบ้าน
บ้านหลังนี้โดนรถพุ่งเข้ามานี่เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ
ไปตรวจสอบความเสียหายครับรถกระบะสีขาวพุ่งเข้าไปชน
นี่สภาพบ้านครับแล้วห้องตรงนั้นแหละ
เป็นห้องนอนของเด็กอายุเพียงแค่เจ็ดเดือน สภาพในห้องนอนนะฮะ
เศษปูนกระจายมาบนเตียง มีตุ๊กตา มีเปลผูกเอาไว้แบบนี้
ตกใจมาก ทั้งแม่เอ่ยพ่อเอ่ยญาติพี่น้องที่อยู่ในบ้านหลังนี้
ตกกระใจครับเพราะว่าตอนกลางคืนหลับสนิทกันหมดแล้ว
คุณดูสิภาพนี้น่ากลัวไหมล่ะ
ตุ๊กตาเศษปูนเตียงข้าวของพังเสียหายไปหมดครับ

ถูกต้องครับเด็กรอดตายราวปฏิหาร
แล้วคนในบ้านนี้โชคดีรอดตายราวปฏิหารทุกคนเลย
เละแบบนี้ส่วนรถเองก็เละไม่แพ้กันครับ
ลองดูหน่อยสภาพรถด้านหน้าพังยับเยินอยู่แล้ว
ด้านในครับถุงลมนิรภัยแตกเลย
เฉพาะตรงบริเวณพวงมาลัยคนขับ
โอ้โหแฟบถุงแฟบเลย
แล้วคุณดูสิครับนี่ฮะ
นายกรอบชัยเป็นชาวจังหวัดขอนแก่น

ผมขับไปเยี่ยมเพื่อนที่อำเภอนาโพ
พอมาถึงที่เกิดเหตุเข้าโค้ง
จังหวะนั้นเหมือนผมง่วงแล้วผมวูบไป

นี่คือสภาพความเสียหายในรถเมื่อกี้นี้
บริเวณถนนคล้ายเหมือนกับเป็นโค้งใช่ไหมฮะ

พวกเสาปูนเอยแท่งอะไรต่าง
พังกระจัดกระจุยกระจายไปหมดฮะ
นี่คุณดูสิครับแถบกั้นต่าง
เศษชิ้นส่วนที่เป็นซากปรักหักพัง
เจ้าของบ้านครับนางบรรจง

แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดบุรีรำอำเภอนาโพ
เขานอนกันหมดครับได้ยินเสียงโครมตกใจ

เสียงมันมาจากห้องของหลานอายุเจ็ดเดือน

นั่นคือแก้วตาดวงใจของคนในบ้านไปคว้าหลาน
เพราะเห็นว่าหลานปลอดภัยเอาหลานออกมาก่อน
แล้วทุกคนก็สะดุ้งหวาดภาวะกันไปหมดครับ

นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่รถพุ่งมาชนในบ้าน

ไม่อยากเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายแบบนี้บ่อยครับ

หลานออกมาเลย แม่นมามายืนที่นี่วันนี้ก็ได้ยินเสียงตาห้องมา อีกแล้ว ตาม อีกแล้วแสดงว่ามันเคยเกิดเหรอ

แล้วโชคดีแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นทุกครั้งนะครับ

ไหมฮะฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยตรวจสอบหน่อย

เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาคนขับรถกระบะคันสีขาวคันนี้
คือขับรถประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายครับ

โดยเฉพาะอาชีพนี้เขามาแบบ

แผงลอตเตอรี่มาเลยทันทีครับ

คนก็เพ่งดูซิกระบะนี้ทะเบียนอะไรล่ะเนี่ย

เพราะว่าเหตุการณ์นี้อย่างที่บอกว่ารอดตายราวปฏิหาร

กระซิบถามเจ้าของบ้านเลขบ้านเลขอะไร

เป็นเป็นเป็นเบิ้ลหกด้วย
ก็ไม่รู้ว่าจะยังมีเลขนี้อยู่หรือเปล่านะครับ
แต่ก็เอาล่ะอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อของชาวบ้าน
ขอเติมนิดนึงได้ไหมคะเก้าเก้าเพิ่งออกไป
คุณผู้ชมครับแต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ต้องไม่ประมาทเด็ดขาด

ใช่ค่ะเอาคุณผู้ชมคะนี่คือเรื่องใหญ่เหมือนกันเลย